ทีนี้ดูปฏิมากรรมนี้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ปฏิมากรรมที่จะให้ดูต่อไปนี้ตอนแรกมันไม่ได้ตั้งอยู่ที่
บริเวณใต้ร่มโพที่วัดปฐมปฏิมากรที่กาฬสินธุ์นะคะ
พญานาคห้าเสียนแล้วก็พระแม่ธรณีบีบมวยผม
เราก็เลยไปถามคนที่พบคนแรก

เช้าวันพุธเนี่ยฉันก็เดินข้ามสะพานไปที่นาเหมือนทุกทีเลย
แต่มีอะไรก็ไม่รู้ดนใจให้ฉันก้มลงมองในลำห้วย
ฉันก็ไปเจอวัตถุสองอย่างมันไม่เหมือนก้อนหิน
ก็เลยเรียกสามีไปดูแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
อันเชิญไปประดิษฐานไว้ภายในวัด
เพราะว่าเธอไปเจอที่บอกว่าเป็นวัตถุสองชิ้น
ชิ้นแรกเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมสูงสองศอก
สร้างจากหินทรายหรือว่าศิลาแรงนะคะ
ส่วนพญานาคห้าเสียนก็น่าจะสร้างมาจากสำริด
ยังไม่ทราบอายุไม่รู้ว่ามาอยู่ในลำห้วยนี้ได้ยังไง

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแสดงอิทธิฤทธิ์โดนบันดาลให้โชคให้ลาบอย่างแน่นอน
ชาวบ้านก็เลยเอามาไว้ที่วัดนั่นเองนะคะ
ส่วนจุดสุดท้ายที่พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องข่าวเกี่ยวกับความเชื่อนี่
ก็คือวัดสรรต้นพึ่งตำบลแม่อิงอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาค่ะ
ชาวบ้านมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธเก้าเซียนและแม่ย่าศรีปฐุมาห้าเซียน

นักเสี่ยงโชคก็พากันมาเพ่งมองลูกแก้วพญานาค
ที่ตั้งไว้บนแท่นบูชาหน้าทางขึ้นโบสถ์เลย
ชาวบ้านบางคนดูไม่พอต้องใช้มือลูบด้วย

บางคนใช้สายตาเพ่งมองดู
และบางคนอีกกลัวมองไม่ชัดค่ะ
โทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาเลย

อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยบางคนเอ๊ะเลขอะไรเนี่ยนะคะ

แล้วค่อยเอาไปซูมดูที่บ้านจะได้เห็นชัดกันไปเลย

หวังว่าจะได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชคงวดสุดท้ายปลายปีนี้นะคะ

รูทีนรูทีน ใช่ค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีแล้วกันนะคะ
ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้
ก็คือวันที่ สามสิบ ธันวาคมวันจันทร์นะคะ
ติดตามถ่ายทอดได้ผ่านทางไทยรัฐทีวี